คุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณพิงกี้สาวิกาชัยเดชดาราสาวชื่อดังได้รับการประกันตัวนะครับ
ที่มารับออกจากทันทะสถานหญิงกลางคลองเปรม
นั่งอยู่ด้านในนะฮะ นี่นะครับเสื้อสีขาวมีแมสนะครับ ก็มีผู้จัดการส่วนตัวที่มารับ
คนที่ขับรถมารับ นี่ฮะที่เราวงแดงๆนี่เป็นช่วงยกมือบกบกมือทักทายสื่อมวลชนนะฮะ
นี่นะครับคุณพิงกี้ ที่อยู่ด้านในรถนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ลงมาพูดคุยหรือว่าให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ
อาจจะรอจังหวะเวลาแล้วก็นี่ฮะมีช่วงจังหวะที่ ทำสัญลักษณ์
คุณพิงกี้วันนี้ทนายความไปยื่นขอประกันตัวนะครับต่อสารนะฮะ
หลังจากตกเป็นจำเลย ในคดีร่วมกันช่อกงประชาชน
แต่ว่าถูกควบคุมตัวไว้ตั้งแต่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
วันนี้ได้รับการประกันตัวนะครับรวมแล้วหนึ่งร้อยสี่วันนะฮะ
ที่อยู่ในเรือนจำนะครับ ทนายยื่นหลักทรัพย์เป็นแคชเชียร์เช็คห้าล้านบาท
ในการขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับซึ่งศาล พิจารณาแล้วนะครับ
หลังจากยื่นมาสามครั้งวันนี้ศาล อนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวได้นะครับ
โดยมีเงื่อนไขห้ามออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่าง
ห้ามเดินทางออกนอกประเทศหากจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัย
ต้องแจ้งต่อสารภายในเจ็ดวัน และต้องมารายงานตัวต่อสารทุกเดือนด้วยนะครับ
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
แต่ว่าคุณแม่ยังไม่ได้รับการประกันตัวนะฮะ ค่ะ
รวมทั้งพี่ชายของคุณพิงกี้ด้วย
ทางอธิบดีกรมรัชธรรมก็ให้ข้อมูลเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ก็คือคุณอายุสินทบพันธ์นะฮะ
บอกว่าก่อนที่พิงกี้จะออกมาจากเรือนจำเนี่ย
เจ้าตัวไม่ได้เครียดอะไรสีหน้าก็ยิ้มแย้มดี
พร้อมกับขอบคุณเจ้าหน้าที่เรือนจำก่อนจะขึ้นรถออกมา
ก็จะเหมือนกับภาพที่เราเห็นจากในรถนะครับ
เธอก็บกมือทักทายแล้วก็ส่งสัญญาณมือทักทายกับสื่อมวลชนเป็นอย่างดี
เราได้คุยกับคุณเบนส์ปุญญพรนะครับ
เป็นดาราสาวอีกท่านหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทกับพิงกี้
เธอบอกว่าเธอรู้ข่าวว่าพิงกี้จะได้รับการประกันตัวในวันนี้ก็ดีใจมาก
รอวันที่เพื่อนพร้อมเดี๋ยวจะไปเจอกัน
พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พิงกี้ด้วย
เพื่อนมากๆค่ะ เพราะว่าตัวเบนเองอะเบนก็ติดตามข่าวแบบเพื่อนมาตลอดพอ
เห็นข่าวเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีใจจังเลยแบบเพื่อนได้ออกมาแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเบนก็เชื่อว่าตัวเขาเองอะเขาจะเป็นเขาจะแกร่งแบบมากๆกว่านี้
จริงๆแล้วเขาเป็นผู้หญิงที่แบบแกร่งอยู่แล้วอะ
แล้วตอนนี้คือเขาก็แกร่งไปมากกว่าเดิมแน่นอน
มูลค่าความเสียหายก็เยอะนะฮะที่ไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือกับทางทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วคดีนี้ก็ต่อเนื่องมา สองสาม ปีแล้ว
ผู้ที่ตกเป็นจำเลยไปแล้วก็หลายคนเป็นผู้ต้องหาก็อีกหลายคน
คดีอยู่ในชั้นต่างอีกหลายอย่างนะฮะที่ต้องดำเนินการต่อ
ล่าสุดหลังคุณพิงกี้ได้รับการประกันตัวในวันนี้นะครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับนี่โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ
บอกเอาไปหมื่นคืนห้าบาท โคตระคุ้ม
เดี๋ยวนิยามความหมายต่างต้องรอถามทนายรณรงค์อีกทีนึงนะ นะคะ